มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

กายทิพย์เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า

กายทิพย์คือกายในของเรา

มนุษย์เราที่ประกอบในความเป็นร่างกายในความเป็นมนุษย์เนี่ยประกอบด้วย

ซึ่งมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ

วิญญาณออกจากร่างคนเหล่านี้จะทำได้เมื่อปฏิบัติสมาธิจิต
จนถึงขั้นหนึ่งเช่นจตุยานหรือยานต่างเนี่ยนะ
สามารถถอดจิตออกมาพิจารณากายหรือไปในที่แห่งใดตามปรารถนา

เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาออกในรายการของเรา

ตัวเองเป็นวิศวกรไฟฟ้า
แล้วก็เห็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ถึงขนาดว่าอยู่ดีมาซื้อคอนโด

อย่างที่ผมบอกกับ คุณหนุ่มกับ มดดำมาหลายครั้งนะครับผม

เราโชคดีนะถ้าเราเราเป็นคนที่แบบ
มีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นคนมีสมาธินะ

หรือมีแบบกายทิพย์พิเศษอะไรเนี่ย

แต่ทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับว่า

วันนี้ฉันจะนั่งเพื่อถอดไม่ได้

หรือต้องไปศึกษาเพิ่มอะไรไหมครับ?
เขาต้องไปปฏิบัติสมาธิ
หรือปฏิบัติในเรื่องของสมรรถะภาวนา
สมรรถะภาวนาก็คือการปฏิบัติสมาธิแบบกำหนด

แต่ในกรณีของคนที่ถอดจิตออกไป
โดยที่อาจจะไม่ได้เคยเรียนขั้นสูง

หรือเขาอาจจะหลุดออกไปเลยอย่างเงี้ย อุ้ย มีสิทธิ์

เวลาคืออย่างนี้คุณหนุ่ม
พูดไปมันก็เหมือนกับเข้าตัวนะหมายว่า

ตัวเองก็เคยไปอยู่ในจุดนั้นแล้วรู้ไหมอะไรเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้น บางทีคือเรา เป็นยังไงฮะ
ไปเห็นอนาคต แต่เมื่อกี้ ถูกต้อง
เขาบอกว่าอยู่ดีเพื่อนเขา ที่เป็นวิญญาณพาเขาไปเที่ยวเมืองลับแลคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อสิ่งเหล่านี้น่ากลัวมากเพราะมิติของโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์และโลกของบางโลกที่ลึกลับเวลาไม่เท่ากับเรา เข้าใจไหม
เวลาของเราเนี่ยอาจจะแบบร้อยวันของเขาอาจจะแค่ชั่วโมงเดียวเข้ากับร้อยวันแล้วถ้าเกิดเราไปแล้วไปหลงล่ะไปเพลินอยู่ตรงนั้นล่ะตายเลยนะเราเราเราจะกลับเข้าร่างไม่ได้หรือไม่ทัน
เพราะฉะนั้นกายทิพย์อย่างเขาอาจารย์บอกฝึกต้องฝึกอย่างมุ่งมั่นเลยล่ะ ถ้าเกิดเขาต้องการกำหนดให้เป็นไปอย่างใจว่าเอาละ เดี๋ยวจะเข้าในนาทีเนี้ยจะถอดจิตออกไป เขาต้องฝึกเลย
แต่อันนี้เขาบอกว่า มันเหมือนแบบเขาเชื่อนะไม่กี่แก่เชื่อของเราเขาเชื่อเหมือนที่อาจารย์ลักษณ์พูดเลยว่า มันเหมือนมีมาตั้งแต่เมื่อก่อน เขามีมาก่อนเขามีมาหลายชาติภพคือก็อย่างที่ว่าเนี่ยเขาต้องไปปฏิบัตินะถ้าเกิดเขาอยากจะให้เป็นให้มีแต่ถ้าเมื่อไหร่เขามีฤทธิ์ขึ้นมานะเขาจะอยู่ไม่สงบหรอกถ้าคนรู้นะคนก็จะอยากไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ คืออยู่อย่างนี้ดีกว่า คำถามสุดท้าย การถอดจิตหรือคนที่สามารถกำหนดจิตแบบนี้ได้มีวันที่จะหมดไปได้ไหม หมดได้
คนผู้ปฏิบัติอภิญญาคนผู้ปฏิบัติในที่เมื่อกี้พูดอะยังไม่ครบว่าในการปฏิบัติในการปฏิบัติสมาธิมีสองทางเรียกว่าทางหนึ่งคือ
สมรรถะ ภาวนา คือกำหนดเพื่อให้เกิดเป็นฤทธิ์
โดยการทำสมาธิเช่นฤษีฝึกชาญปฏิบัติและมีฤทธิเหาะเหินเดินอากาศได้
พวกนี้ดับปุ๊บจบเช่นเหาะไปปุ๊บเห็นผู้หญิงอาบน้ำแก้ผ้าอกตุ้ม
เกิดกำหนัดปุ๊บล่วงตุ๊บฤทธิยานหมดมีอยู่จริงในสมัยพุทธกาล
แต่อีกทางหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือ วิปัสสนาวิปัสสนาภาวนา
แล้วมันวางจิตจากความยึดเหนียวในสิ่งใดอันนี้ไม่เสื่อม
แต่มันไม่ได้ฤทธิ์อะไรแต่มันจะทำให้ไม่เวียนเกิดไม่ทุกเวทนา

เนี่ยผมกำลังจะบอกแล้วเมื่อเร็วๆนี้ผมได้มีการทำรายการแล้วก็มีการพูดถึงพระรูปหนึ่ง
ที่อยู่ที่วัดในจังหวัดหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยมีคนไปเห็นว่าท่านไปบิณฑบาตอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
เขาก็โทรมาบอกอ้าวทำไมหลวงปู่มามาบิณฑบาตที่นี่อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็เลยวิ่งยังอยู่

เออคุณหนุ่มเรื่องนี้จริงนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงผมยืนยันมีอยู่จริงแน่นอน
แล้วตัวเราแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีฤทธิ์บางอย่างคุณหนุ่มมดดำก็อาจจะเคย
ผมเคย ในคอมีพระเยอะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถเยอะเราเคยแบบว่า เราหลับตาแล้วพอลืมตาปุ๊บเนี่ย
รถมันไหลไหลเสร็จเราเหยียบเบรกมันกลายไปเหยียบคันเร่งมันพุ่งปื๊ดไปหน้า

เราก็หักมาลัยหลบชุบเพื่อไปอีกเลนหนึ่งที่ออกออกซ้าย

ปรากฏว่ามันไม่พ้นมันไม่พ้นแต่มันทะลุท้ายรถกระบะคันหน้าแบบผ่านวืบ
อย่างนี้เลยมันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวจึงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงแต่เราไม่ยึดว่าเป็นฤทธิ์ของเราแต่รู้เลยว่า เออที่คนอื่นเขาเล่าผู้ที่จะเชื่อในเรื่องต่างๆ ก็ต่อเมื่อตัวเองเจอ เองนั่นแหละ มันต้องเจอเอง
เราเลยเชื่อว่าจริงเรื่องนี้มันจริง

ต้องเจอเองมันจะเหมือนกับการเวลาหยุดไปช่วงหนึ่งเนาะ

โอเคนะครับก็นี่ถือว่าเป็นบทสรุปนะฮะของในมุมของ อาจารย์ลักษณ์ของเรานะครับซึ่งก็บอกว่าเรื่องการถอดจิตกายทิพย์กายละเอียดกายหยาบเนี่ยมีอยู่จริง

มาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ

สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ